ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปรัสจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะค่ะอืม
นะครับก็แน่นอนนะฮะสำหรับคุณมดดำวันนี้ก็ต้องหยุดนะครับ
ปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นพิธีกรทั่วชีวิต
เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าคุณมดดำเนี่ย
ก็ออกมาแถลงตั้งแต่แรกนะครับบอกว่า คนขับรถ นะ ค่ะ

โอ้โหมันขึ้นมา ทางนี้ไงน้อง หนุ่มร่อง จมูก ไง อืมเออ เพราะเราหายใจนะ อืม
ก็คือครั้งแรกเลยนะฮะคุณมดดำก็อธิบายให้ฟังอยู่แล้วนะครับว่า
ตอนแรกเลยคุณบิ๊กนะฮะซึ่งเป็นพนักงานขับรถของมดดำเนี่ย
ตอนเช้าเมื่อวานนี้ตื่นขึ้นมาแล้วมีอาการเป็นไข้นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็เลยมีการไปตรวจเจ้า Rapid Test ค่ะ
ปรากฏว่ามีผลขึ้นมานะฮะว่าติดโควิดนะครับ
รับผิดใช้ในที่นี้คือหมายถึงที่เป็นตรวจเลือดถูกต้อง
เป็นตรวจเลือดอ่าเสร็จปุ๊บปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ตัวเขาเองก็เลยมาบอกทางคุณมดดำว่าตัวเขาเองเนี่ย
มีอาการแบบนี้แล้วก็ไปตรวจแล้วก็เจอแบบนี้
เนี่ยนะครับปรากฏว่าผลออกมาเมื่อคืนล่าสุดนะครับก็คือ
คุณบิ๊กที่เป็นพนักงานขับรถเนี่ย ติดจริง นะฮะ
ผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับคือนี่คนนี้นะฮะติดจริง
ส่วนคุณมดดำผลออกมาไม่ติดนะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือยืนยันแล้วคุณมดดำเนี่ยจำเป็นต้องกักตัวสิบสี่วันนะฮะ
ทีนี้คนก็พาดมาถึงว่าเอ๊ะแล้วทำไมคุณรถเมย์ผมเองนะฮะ
ซึ่งเจอคุณมดดำเมื่อวันจันทร์ถึงไม่กักตัว
ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าถ้านับตามวงแล้วนะฮะตามวงแล้วเนี่ยคือบิ๊กนะฮะเป็นคนที่ติด
ดำไปเจอบิ๊กมดดำเนี่ยเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ถูกไหมฮะเป็นผู้เสี่ยงสูง
เพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นวงที่หนึ่ง นะฮะวงที่หนึ่ง ผมกับรถเมย์มาเจอมดดำ เป็นวงที่สอง
ถามว่ามีโอกาสไหมผมก็ลองมดดำว่าถ้ามดดำตรวจแล้วมดดำเป็นปุ๊บเราต้องกักตัวสิบสี่วันทันที
เข้าใจใช่ไหมฮะ อ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเป็นวงที่สองแล้วถ้าเกิดมดดำติดเราเป็นวงที่หนึ่งทันที จ้ะ
ใช่ถูกต้อง ย้อนกลับไปพอดีว่ามดดำเนี่ยเมื่อคืนไปตรวจมาแล้วพบว่าไม่เป็น พอไม่เป็นปั้ง นะฮะด้วยการกระจายเชื้อเนี่ยยังไม่ออกแน่นอน ค่ะ
เพราะยังไม่ฟักตัว เราสองคนเนี่ยซึ่งเป็น เป็นเป็นเป็นวงที่สอง ก็รอดไป ต่อให้คุณมดดำเนี่ยนะฮะไปตรวจเชื้อเจออีกเจ็ดวันข้างหน้า เราสองคนก็จะไม่เกี่ยวแล้ว
เพราะเราจบไปตั้งแต่มดดำตรวจครั้งแรก อ่า เข้าใจใช่ไหมฮะแต่ถ้ามดดำไปตรวจแล้วเจอคนที่เจอมดดำหลังจากที่มดดำเจอกับบิ๊กมาประมาณ สี่ถึงห้า วัน คนนั้นน่ะต้องกักตัว ค่ะ ค่ะ
ที่มาที่ไปมันก็จะเป็นไล่กันสเต็ปแบบนี้ ทั้งหมด เป็นการปรึกษาจากอาจารย์หมอหลายๆท่านนะครับไม่ได้ท่านเดียวนะหลายๆท่านหลายๆท่านก็จะบอกตรงกันแบบนี้มา ค่ะ
นะครับ ค่ะ แล้วก็จริงหลายคนอาจจะเข้าใจผิดด้วยนึกว่าคุณมดดำติดโควิดจริงๆคุณมดดำไม่ติดโควิดนะคะ มดดำเป็นบ้า
ไม่ใช่ ตอนนี้จะเป็นบ้าเพราะว่าอยู่บ้านเขาพูดแล้วว่าจริงๆเขาหูต้องกักตัวสิบสี่วันสำหรับพี่มดดำทั้งชีวิตที่ผ่านมาคือ ทำงาน ตลอด ไม่อยู่บ้าน เลยอืม
ดังนั้นถือว่าเป็นการพักเมื่อคืนก็บอกแกบอกว่าเออพี่ช่วงนี้ก็ถือว่าพัก

อะไรอย่างนี้ค่ะก็เดี๋ยวเราจะโฟนอินไปหาพี่มดดำกันนะว่าวันนี้แกเป็นยังไงบ้าง
แต่วันนี้เราอัปเดตสถานการณ์ของโควิดในประเทศไทยค่ะทางศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรค
กระทรวงสาธารณสุขเผยตัวเลขสถานการณ์โควิดในประเทศไทยก็พบว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันสิบสอง รายนะคะ
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสม หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ราย หายป่วยแล้ว สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสอง ราย อยู่ระหว่างการรักษา สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ราย
และมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม สิบห้า รายค่ะ ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด รายด้วยกัน
ในขณะเดียวกันทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็เดินทางนะคะ
เข้าปฏิบัติภารกิจที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อที่จะหารือกับคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันด้วยกัน
ในการขับเคลื่อนฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ
โดยมีคณะคอรมอลเข้าร่วมประชุมด้วยในวันนี้
ทางด้านนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยค่ะ
ก็เปิดเผยบอกว่าในที่ประชุมนั้นนายกรัฐมนตรีได้ให้สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
รายงานสถานการณ์วัคซีนในประเทศไทยให้เอกชนรับทราบว่าตอนนี้เนี่ย ดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว
ซึ่งในส่วนของทางหอการค้านั้นไม่มีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมเพราะเป้าหมายหลักยังเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับทางรัฐบาลก็คือว่าการขับเคลื่อนเรื่องของวัคซีน
ทั้งนี้ทางด้านนายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็กล่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ว่ารอบที่สามเนี่ย ค่อนข้างรุนแรงกว่าการระบาดที่ผ่านมา
จึงจำเป็นจะต้องมีการล็อกดาวน์เพิ่มขึ้น โดยเน้นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงและมีการแพร่ระบาดสูง
บางธุรกิจบางอาชีพอย่างน้อยเนี่ยสิบห้าวัน ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่านายกรัฐมนตรีก็มีการตั้งทีมจำนวนสี่ทีมด้วยกันค่ะ
เพื่อที่จะร่วมมือกับสภาหอการค้าไทยที่ได้จัดทีมงานสี่คณะเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะก็จะมีหนึ่งทีมสนับสนุนเรื่องสถานที่ในการฉีดวัคซีน
เนื่องจากว่าภาครัฐน่ะก็มีข้อจำกัดเรื่องของสถานที่ด้วยนะคะสอง ทีมสนับสนุนการฉีดวัคซีนให้มีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้น
โดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยอย่างเช่น การจัดคิวประชาชนที่จะรับการฉีดล่วงหน้า การออกใบนัดแล้วก็ใบรับรองด้วย
สามค่ะทีมสื่อสารก็จัดขึ้นมาเพื่อจะทำอย่างไรให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจถึงชนิดของวัคซีนแล้วก็ความปลอดภัย
รวมไปถึงประโยชน์ของการฉีดหรือไม่ฉีดเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรโดยทั้งสามทีมนั้นจะทำงานร่วมกันกับทางรัฐแล้วก็เอกชนด้วย
ส่วนทีมที่สี่ค่ะทีมนี้จะเป็นทีมที่จัดหาวัคซีนเพิ่มเติม ซึ่งทางรัฐบาลก็ยืนยันว่า
ภายในปีนี้เนี่ยจะจัดหาวัคซีนได้จำนวนเพียงพอที่จะฉีดให้กับประชาชน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อย ล้านโดสนะคะ
โดยการจัดซื้อก็เป็นของทางภาครัฐ แล้วก็เอกชนนั้นเป็นผู้ฉีดวัคซีน จากการประชุมวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองค่ะ
ครับผมอ่าก็แน่นอนฮะเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็ยังเดินหน้าต่อไปนะครับแล้วก็มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
รวมถึงตอนนี้หลายคนก็ห่วงเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ด้วย นะครับ ค่ะ
ว่าจะมีเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่าบางทีเนี่ยไปเจอผู้ป่วยที่เรียกว่าติด นะฮะ
แต่ว่าไม่ยอมแจ้งไม่ยอมบอกคือปกปิดข้อมูล บอกไม่ครบ
บอกไม่ครบสุดท้ายแล้วเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์เขาก็จำเป็นว่าจะเป็นพยาบาลเป็นแบบเอ่อ
อะไรต่างต่างนะคุณหมอคุณหมอเขาก็ต้องกักตัว อืม
เขาก็จะสู้ศึกโควิดนี่ก็จะลำบากมากขึ้นไปอีกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะน้อยด้วย ใช่
รวมไปถึงตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้มีประเด็นเรื่องของเครื่องออกซิเจนนะฮะ
หรืออะไรต่างต่างนานาเนี่ยก็ขาดตอนนี้เตียงที่เป็นเตียงของผู้ป่วยสีแดงก็ขาดแล้วอืม
นะฮะแต่ว่าผู้ป่วยสีเขียวที่เป็นเตียงสนามเนี่ยนะครับคือไข้สีเขียวคืออาการไม่หนักมากก็อยู่
ไปอยู่เตียงสนามก็ยังมีอยู่ ไม่เต็มแต่พอมาขึ้นมาเป็นสีเหลืองเนี่ย ค่ะ
อันนี้เริ่มแล้วเริ่มที่จะแบบว่าลำบากแล้ว
พอมันเป็นสีแดงคือวิกฤตเนี่ยหนักเข้าไปใหญ่ตอนนี้คือแทบจะไม่มีแล้วนะฮะ
อืมเนี่ยนะครับอ้าวก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่มีการพูดคุยถึงเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่ง

เด็กคนนี้ถูกจัดให้อยู่กับผู้ใหญ่คนหนึ่งในห้องห้องหนึ่ง

อยู่สองคนอยู่สองคนได้ไม่เป็นไรนะฮะ
แต่ประเด็นที่มันเกิดดราม่าขึ้นก็คือว่า
อยู่ดีเนี่ยมีผู้ชายอีกห้องหนึ่งนะฮะ
เขาเดินออกมานอกห้องแล้วเขามาเจอเด็กคนนี้
อายุเก้าขวบเนี่ยนั่งอยู่บนทางเดิน
เขาก็ถามว่าน้องมานั่งอยู่ข้างนอกทำไมลูก
ปรากฏเด็กคนนี้ก็บอกว่า พี่ผู้ใหญ่ที่อยู่ในห้องเดียวกับผมอะ
เขาไล่ผมออกมา เขาก็ถามว่าสาเหตุมันเพราะอะไร อ้าว
ทำไมก็ถึงไล่หนูออกมา เด็กก็บอกว่าผมคิดถึงพ่อกับแม่
ผมก็เลยโทรศัพท์ไปหาพ่อกับแม่บอกผมกำลังจะนอนแล้ว
แล้วผมก็ร้องไห้ แต่ผมไม่ได้ร้องดังนะครับอืม
แต่พี่ที่อยู่ในนั้นเขาว่าผมว่าผมไม่มีมารยาท
เขาก็เลยไล่ผมออกมาผมก็เลยต้องออกมานั่งอยู่ข้างนอก

ปกติเขาจะให้นอนสองคนเหรอคะเนี่ย
แล้วผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกไม่เป็นไรลูก
ถ้างั้นหนูเนี่ยเข้าไปเก็บเสื้อผ้า
เอาออกมาซะแล้วมาอยู่ห้องพี่

เอาน้องอยู่ด้วย อ้าวแล้วไม่มีคนดูแลผู้ดูแลสถานที่นั้นเหรอ
ตกลงคือเด็กคนนี้ก็เลยย้ายมาอยู่กับพี่คนนี้นะฮะ
ของเด็กคนนี้ก็ทราบเรื่องขึ้นมานะครับ
ถ้าเกิดว่าจะให้ย้ายสถานที่ไปเนี่ย
ต้องเสียเงินทั้งหมดเนี่ยสี่หมื่นห้าพันบาท
ปรากฏว่าทางผู้ชายคนที่เขาบอกว่าไม่เป็นไร

ไม่ต้องย้ายหรอกมาอยู่กับพี่นี่แหละ

คือผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณชัดชัยพานสำริด

หลังจากไปช่วยเหลือเด็กชายคนนี้ชื่อว่าน้องโฟกัส

สิบเก้า พักรักษาตัวอยู่ที่โรงแรม
เมื่อวานนี้ออกไปเอาของที่เพื่อนเอามาให้

ทำไมถึงถึงถึงไล่ออกมา

เป็นคนเดียวในบ้านที่ป่วย

แต่ปรากฏว่าไปถูกคนที่พักอยู่ด้วยกันเนี่ยต่อว่า
แล้วบอกว่าคุยโทรศัพท์เสียงดังไม่มีมารยาท
ประมาณพอน้องเขาร้องไห้แต่ว่าเบาๆอย่างเงี้ยนะฮะ

ก็เลยบอกว่าไม่มีที่นอนมานอนด้วยกันดีกว่า

ข้างยังไม่มีใครมานอนด้วยนะครับ

ตัวน้องคนนี้ก็ไปเก็บของมาแล้วมาเคาะห้อง

เหมือนกับมาหาแล้วก็เหมือนกับตัวก็สั่นหน่อย

คือตัวเองก็เป็นผู้ป่วย

เด็กเนี่ยไม่ได้ไม่มีมารยาทนะ

นี่ไงมารยาทต้องกลับไปถามที่มึงเอง
เห็นเด็กแล้วสงสารอะ ผมนะ

คนที่ไล่เด็กคนนี้ออกมาเนี่ย
หนุ่มไปเจอแล้วเขาจะไล่หนุ่มอีกไหม

โมโหแล้วพูดพูดพูดไปไม่คิดว่าน้องจะออกไป
เด็กเก้าขวบคือสอนก็ได้ไงว่าน้องเบานะ

ขนาดเขาจะไปนอนห้องพี่ผู้ชายเขายัง

แสดงว่าเขาไม่ใช่แบบว่าเด็กก้าวร้าวหรือแบบอันนี้ไง

นึกไปนั่งก็ดีนะนั่งให้เห็น

ลูกหลานลูกใครใครก็รักหลานใครก็รัก

อืมใช่เข้าใจนะ

โอเคค่ะเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ
คนที่เป็นโควิดเนี่ยเมื่อหายจากโควิดแล้ว
อาจจะมีอาการเหล่านี้โผล่ขึ้นมาได้

สำนักงานสถิติแห่งชาติสหราชอาณาจักรนะคะ
ระบุว่า คนราวหนึ่งในห้านะคะ

หลังจากติดเชื้อไปแล้ว ห้า สัปดาห์นะ

ก็บอกว่ามีอาการที่จะเป็นอย่างนี้ได้นะคะ
ก็คนที่ที่หายไปแล้วเนี่ย

ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนเนี่ยนะคะ
ที่สหราชนาจักรบอกว่าอย่างนี้ค่ะ

คนที่อายุระหว่าง สามสิบห้าถึงสี่สิบเก้า ปี
มีแนวโน้มที่จะเกิดอาการอย่างที่ว่านี้มากที่สุดนะ
แล้วก็ตามมาด้วยคนที่อายุระหว่าง ห้าสิบถึงหกสิบเก้า ปี
ซึ่งผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะเป็นมากกว่าผู้ชายนะคะ
แล้วก็นอกจากนี้นะในแบบสำรวจนะคะ
ยังพบว่าผู้ที่ทำงานด้านการดูแลคนป่วยเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าทั้งทั้งเจ้าหน้าที่

ไม่ไม่ใช่แต่เฉพาะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนาะ
คนเข็นเตียงคนช่วยอะไรต่างเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่ามีอัตราการที่จะเกิดอาการแบบนี้มากที่สุดด้วยคือใกล้ชิดไงนะคะ
อาการที่ว่านี้นะคะเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้ค่ะ
มีหลากหลายอาการมากเช่นนะหนึ่งอ่อนเพลียนะคะ
ไอปวดหัวปวดกล้ามเนื้อนะคะ
ทั้งนี้นี่นะคะผลการตรวจของคนที่เป็นโควิดเนี่ยพบว่า
ระดับการแลกเปลี่ยนก๊าซในปอดเนี่ยนะคือมันจะลดลงเลย
คือมีประสิทธิภาพแค่ประมาณ ห้าสิบสาม
ซึ่งหมายความว่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่ากับคนที่ป่วยเป็นโรคปอด
สมมุติว่าคนที่ป่วยเป็นโรคปอดไม่ได้เป็นโควิดนะคะ
ในในอดีตหรือปัจจุบันที่มีคนเป็นโรคปอด
อดเขาเนี่ยประสิทธิภาพจะตกลงอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโควิดประสิทธิภาพปอดเนี่ย
เทียบเท่ากับคนที่ป่วยเป็นโรคปอดเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็เลยทำให้รู้สึกว่า
อาการพวกนี้อาจจะเป็นอาการข้างเคียงที่จะตามมาภายหลังที่หายแล้ว
ก็เป็นได้ด้วยนะคะลักษณะแบบนี้นะคะ
และอีกอย่างหนึ่งอันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะ
จะมีการอุดตันของของเหลวรอบ
หรือที่หัวใจว่าอย่างนี้นะมันก็คือแบบ
พอมันมีการอุดตันเนี่ยเลือดมันไปไม่สะดวก
ใช่ไหมเลือดมันเดินไปเลี้ยงไม่ทั่วแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งปอดแล้วก็อาจจะเป็นที่หัวใจด้
สองอาการนี้ถือว่าหนักอยู่ แสดงว่าก็คือถ้าหลังจากที่หายจากโควิดแล้วก็อาจจะต้องมีการ check up
ติดตามผลของปอดแล้วก็หัวใจด้วยถูกไหมคะ
คือปอดก่อนเลยแหละว่ามันจะลดประสิทธิภาพลง
แล้วถ้าเกิดว่ามันหนักไปกว่านั้นก็จะเกิดการอุดตัน รอบหัวใจ
หรือว่าทำให้หัวใจอุดตันแล้วเลือดมันมันไปได้ไม่ทั่วเนอะ
เพราะหัวใจมันสี่ห้องใช่ไหม สูบขึ้นสูบลงไปอะไรอย่างเงี้ย
มันถ้าไปไม่ทั่วบางที พี่เคยเป็นนะ

เคยเป็นนะนึกว่าเป็นอะไรปรากฏว่าเลือดมันไปไม่ดี
อยู่ดีนั่งอยู่อย่างนี้แล้วเฮ้ยแบบเหมือนมันวิ่งขึ้นไปอะ
นึกว่าเป็นตอนแรกนึกว่าสโตรกหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่าพอไปเช็คหัวใจเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนชั่วขณะ
บางทีมันไปไม่ทั่วเคยแล้วแต่ไม่ไปนะยังไม่ไป

แต่ก็บอกว่าถ้าเกิดหัวใจมันถ้าเกิดมันอุดตันหรือไปไม่ทั่ว
มันเกิดขึ้นจริงซึ่งเราไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะ
เพราะฉะนั้นไม่เป็นโควิดก็ดีแต่ถ้าเป็นแล้ว
ก็ต้องตรวจภายหลังอีกทีด้วยหมั่นตรวจนะคะ
ก็จริงแล้ววันก่อนผมมีโอกาสคุยกับน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
คือเป็นโควิดสองครั้ง ติดโควิดสองครั้ง โอ้
แปลว่าแข็งแรงนะเพราะว่าเขา
รอด ไม่ไม่ พี่คือคืออย่างนี้รอบหลังนี่เป็น ยังไงบ้างคะ
คือเราพูดอย่างนั้นไม่ว่าเขาแข่งอะไรไหมคือ
ประเด็นที่มันเกิดขึ้นคือน้องคนนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย
เขาเป็นผู้ป่วยที่ติดโควิดรายที่เจ็ดสิบแปดหรือสักอย่าง ต้น

อะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บก็ออกมาก็ก็ใช้ชีวิตปกติ
แต่เขาก็ป้องกันนะใส่หน้ากากอนามัยอะไรยังไงอย่างเงี้ย อืม

แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงสงการเนี่ย
ประเด็นที่มันเกิดคือเขาก็ไปนั่งทานข้าวกับเพื่อน
แล้วก็เปิดหน้ากากอนามัยทาน
คือเขาก็ไม่คือเขาไม่รู้ไงเขาก็กินอะไรอย่างเงี้

เพื่อนคนนี้มาบอกว่าตัวเองติดโควิด

แต่ก็สบายใจอย่างหนึ่งว่าเขาเคยเป็นแล้ว
น่าจะมีภูมิเขาคิดแบบนั้นก็สบายใจ
ไม่ใช่ ผ่านไปได้ สามสี่ วันปรากฏว่าไข้ขึ้น

แล้วอาการคือเบาลงกว่าครั้งแรกไหมคะ
ก็ถามเขาว่าอาการมันเบาลงไหมอะไรอย่างนี้
หรือว่ามันประมาณเท่ากันเขาบอกว่ามันเบาลง
มันไม่ได้หนักเหมือนกับครั้งแรกแต่ติดโควิด
แล้วเขาก็ส่งใบมาให้ดูว่า เขาติดโควิดจริงๆสองครั้ง ค่ะ

ก็มีเปรียบเทียบให้ดูอะไรอย่างเงี้ตอนทำรายการ

แต่ไม่ใช่ผู้ใหญ่เนอะไม่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่

ก็คือแบบยี่สิบกว่าไปแล้วมั้งยี่สิบสามสิบอะไรอย่างนั้นอะ
คือไม่ใช่แบบไม่ใช่สูงอายุ ไม่ใช่สูงอายุ

แต่ไม่ใช่บอกว่ามีภูมิแล้วเราจะไม่ติด เป็นอีก

ถ้าเกิดเรารับเชื้อรอบใหม่มา
หรือว่าเรารับเชื้อหลังจากการฉีดวัคซีนไปเนี่ย
เยอะกว่าจำนวนที่เรามีพลังในร่างกาย

บางทีโอกาสในการที่จะเกิดโรคขึ้นมาก็เป็นได้
แต่ถ้าสมมุติว่าเชื้อมันน้อย

แต่รอบนี้น้องเขาอาจจะโดนแบบเชื้อเยอะเหมือนเดิม
ผู้ป่วยหลายท่านที่เผยไทม์ไลน์มา
ส่วนมากก็จะติดตอนที่ถอดหน้ากากกินข้าว
ก็กิน ดังนั้นตอนนี้
เขาถึงบอกว่าอาจจะต้องแยกกันทานข้าวนิดนึง

แต่สุดท้ายก็คืออย่างเพื่อนที่ติดตอนนี้ที่
ที่เป็นก็คือแฟนเนี่ยก็คือออกไปทำงาน
ก็คือตรวจสถานที่ต่างอยู่ที่เชียงใหม่
แล้วก็เอามาติดภรรยาที่อยู่ที่บ้านคือ
ดูแลตัวเองอย่างดีสุดท้ายก็คือมานั่งกินข้าวด้วยกัน

ใช่แล้วก็คนในครอบครัวด้วยเน

คือไม่ได้ตั้งใจไงไปนั่งทานข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้

ถ้าลองนับกันดูดีดีมันก็จะเริ่มจากเอ่อ
วันที่สองถูกไหมฮะสองเมษา
วันศุกร์ที่สองเมษาถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นตอนที่คลัสเตอร์ของทองหล่อ

เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันต่อเนื่อง

ก็คือเป็นวันหยุดก็ทุกคนก็ออกกลับบ้านไป

ก็เอาไปกระจายให้ครอบครัว
คนที่ไม่ได้เป็นไปที่นู่น
ที่นู่นเขามีเชื้ออยู่ก็ติดกลับมาอีก ใช่
นึกออกไหมฮะมันก็เลยกลายเป็นแบบ

ไปจ่ายตลาดไปซื้อของไปทำงาน
ไปติดกันแบบ เนี่ย กิจกรรม

เพราะว่าเชื้อมันเร็ว

แล้วที่สำคัญการรับมือ
ก็ยังไม่ในช่วงแรกก็

วันนี้ผมถามคุณหมอแน็ตคุณหมอแน็ตที่
แกก็เป็นคุณหมอทางเดินหายใจ

มีคลิปออกมาที่ว่ามีพนักงานขับรถแล้วใส่ชุด
แล้วล้มแล้วหลับเอ้ยอะไรเป็นลมลง ไปอะ อ๋อ

ก็ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ถามคุณหมอคุณหมอบอกว่า

แล้วลงลงไปที่ปอดเร็วนะฮะแล้วสองเนี่ยแกก็บอกว่า
เป็นปัจจัยของผู้ป่วยเนี่ยมาถึงช้า
คือที่คุณหมอพูดแบบนี้คือผมเข้าใจได้เลยว่า
มีการนำส่งช้าคือมันมีปัจจัยหลายอย่างคือหนึ่งเนี่ย
ผู้ป่วยเองเนี่ย อาการไม่ออกเลยยังไม่รู้ตัว
ใช่ อันนี้สำคัญ ถูกไหมฮะ อ่าผู้ป่วยสองไปรอต่อคิวเพื่อที่จะตรวจ
แต่ไม่ได้ตรวจ เพราะมันนานมากในการไปต่อคิว
แล้วบอกว่ากว่าจะได้ตรวจบางคนก็แบบสองสามวันไม่ได้ตรวจ
อย่างเงี้ยสุดท้ายมีบางคนเนี่ยเสียชีวิตใช่ถูกไหมฮะ
ที่เป็นข่าวไป สามตรวจแล้วเจอแล้วป่วยแล้วนอนอยู่ที่บ้านแล้ว
แต่ไม่มีรถมารับ เนี่ยสามปัจจัยมันเลยทำให้มีการ เกิดการสูญเสียกันเร็วขึ้น
เพราะว่ากว่าจะไปถึงสมมุติวันนี้ติดเชื้อนอนรอไปอีกสี่วัน
เชื้อลงปอดวันที่ห้าไปถึงปุ๊บมันเกินแกงแล้วเกินแก้แล้วเสียชีวิตใช่
แล้วสุดท้ายทำยังไง อืม เห็นบอกว่าตอนนี้ทางทางหนึ่งเก้าหนึ่งเอง
เขาก็เปิดมาเป็นแบบว่าสายด่วนรับแจ้งใช่รับแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของการติดโควิดด้วย
ไม่ใช่วันนี้นะถอยหลังไปหลังจากนี้สักสามสี่ห้าวันก่อนอย่างเงี้ที่มันเป็นประเด็นกันใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้เวลาเราดูรายการกันเนี่ยไทยรัฐก็มี โทรได้เลยนะคะหนึ่งห้าเจ็ด
โทรได้แล้วหมายเลขนี้หนึ่งไหม สายด่วนต่างๆนะ ทำไมเราถึงไม่ใช้วิธีนั้นน่ะ สายด่วนต่าง
คือโทรเข้าไปก็จะมีคู่สายปุ๊บรับตั้งคุยใครโทรเข้ามาปรากฏว่าไม่ติดไม่มีคนรับ
เบอร์มันจะขึ้นมาโชว์ที่คอมพิวเตอร์เสร็จปุ๊บไล่โทรกลับไล่โทรกลับไล่โทรกลับ
จริงมันจะมีหน่วยงานที่แบบว่าเขาเก่งเรื่องของการแบบโทรศัพท์อย่างนี้
จริงมันก็มีหลายหน่วยงานหรือ ถ้าไปเกี่ยวกับแบบว่าอย่างเช่นพวก เครือข่ายต่าง
บางทีเขาก็น่าจะทำได้เหมือนกันถ้าสมมุติว่าแบบไปโคกันกับภาคส่วนต่างแบบนี้เนาะ
ตอนนี้ถ้ามีสายเยอะ รถไม่มีก็ไม่ได้ดังนั้นมันก็จะต่อเนื่องกันรถก็จะต้องจัดเตรียมอยู่ดี
เตียงก็จะต้องเตรียมให้เพียงพอและหลังจากนั้นคือบุคลากรทางการแพทย์เพียงพอแค่ไหน
หมายถึงทุกอย่างมันต้องทำไปพร้อมกันทีเดียวนะคะ
เห็นทาง อังกฤษเองตอนนี้เขามีวิจัยออกมาว่าการฉีดวัคซีนของเขาเนี่ยจะมีสองตัว
เขาบอกว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยตั้งแต่เข็มแรกเนี่ยมันจะลดการแพร่เชื้อได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
สมมุติว่าฉีดเข็มที่หนึ่งปุ๊บอัตราในการที่สมมุติถ้ารถเมย์เอามาติด
จะแพร่เชื้อไปให้พี่ผัดหรือพี่หนุ่มเนี่ยมันจะน้อยลง

ใช่อันนี้เขามีผลวิจัยออกมาจากทางของอังกฤษเองเลยนะคะสองตัวนี้
ตอนนี้วัคซีนสำคัญสำคัญสุด
ใช่แต่อาจจะต้องแบบทำความเข้าใจกับหลายคนจริงเพราะว่าตอนนี้ข่าวที่มันออกมาเรื่องของวัคซีนมันก็เยอะมาก
บางคนก็อาจจะกลัวว่าฉีดวัคซีนไปแล้วฉันจะเป็นอะไรหรือเปล่าหรืออันตรายไหม
อย่างผู้ใหญ่อย่างคุณแม่เองอย่างนี้คุณแม่ก็จะกังวลมากว่าแบบถ้าม้าจะฉีดแล้วม้าจะเป็นยังไง
ผู้ใหญ่เนี่ยจะกังวลพี่ก็กังวล
คือถ้ามีโรคประจำตัวก็อาจจะต้องแบบว่าเป็นเคสที่แบบอาจจะต้องดูละเอียดนิดนึง
แต่ในกลุ่มบางคนที่เป็นนุ่มสาวเองหรือว่าอะไรอย่างนี้จริง วัคซีนมันก็เป็นอีกทางออกหนึ่งที่เราจะช่วยกันได้
เพราะเราก็มีโอกาสได้เห็นจากหลายประเทศเนาะ ทุกตัวมันก็จะมีผลข้างเคียงของมันจะมากจะน้อยก็จะแตกต่างกันไป
ดังนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องแบบว่าดูหน่อยถ้าเราเป็นโรคประจำตัวหลายอย่างอันนั้นอาจจะโอเคบางคนบอกเฮ้ยฉันยังไม่กล้าฉีดงั้นหยุดก่อนได้
แต่สำหรับบางคนที่สุขภาพยังแข็งแรงอยู่ ตอนนี้จริงๆก็อาจจะต้องเดินหน้าไปด้วยกันนิดนึงเนาะ

กลับมา ค่ะ ท็อปคันทรี่หัวม้าหอม อ่า
กลับมานะครับไปดูอีกหนึ่งอเวนเจอร์ปรากฏตัวแล้วนะฮะ
เป็นแม่ชีอิสลี อิสลี โอ้โหชื่อแบบว่า โอ้โห
ชื่อไทยก็อิสลีนี่แหละ อิสลี อิสลีโอ้โห ฝรั่ง
ฝรั่งนะชื่อไทยคืออิสรีเนี่ยนะฮะ
คือเรื่องไปเกิดขึ้นที่นครพนมนะครับเขาเรียกแม่ชีชื่อเขาคืออิสรี
อย่างที่บอกไปนะเนี่ยอายุสี่สิบเก้าปีเขาบอกเขาเองเนี่ยเป็นพญาธรรมมิกราชนะฮะ
แล้วก็เป็นเจ้าสำนักปฏิบัติวิปัสสนาพระพุทธศิกขี นะฮะ
นี่นะครับโดนจับนะฮะในข้อหาช่อกงหลังไปอ้างตนเอง
เป็นผู้สำเร็จอรหันกายทิพย์ ไปตั้งกองทุนพระป่าทองคำ โอ้โห
ตุนญาติโยมทำบุญกองละ สามพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท โดยผู้ร่วมทำบุญนะครับ
จะได้ทองคำรูปพันหนักหนึ่งสลึงเป็นค่าตอบแทน
มีผู้หลงเชื่อเป็นเหยื่อเนี่ยนะฮะสี่ ร้อยราย มูลค่าเนี่ยกว่าสิบล้านนะโอ้โฮ โอ้โห
ล่าสุดวันนี้นะฮะตำรวจเนี่ย ได้เปลี่ยนชุด นะฮะ
จากจีวอนแดงเป็นชุดขาว อ่า หลังคุมตัวไปสอบปากคำ
คือตำรวจก็จับเปลี่ยนเลยเนี่ยนะฮะเบื้องต้นนะฮะ
อิสลี่ยังคงให้การวกวนพร้อมอ้างว่าไม่ได้ทำความผิดกฎหมายนะฮะ
แต่เป็นอริยบุคคลตามศาสนา และเป็นพระอรหันต์ที่บรรลุธรรมศาสนาอื ม
แต่จะมีเวลาคืนเงินให้ตามความเชื่อและศรัทธา เนี่ยนะฮะ
จะต้องมีฤษีเออโทษนะฮะจะมีเลิกยามขอโทษนะจะต้องมีเลิกยามนะฮะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะคืนให้แต่คนที่มาร่วมทำบุญเนี่ย
เกิดความโลภจึงเกิดปัญหาซึ่งหากทุกคนรอตามกำหนดเวลา
เดี๋ยวได้รับเงินคืนเองคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
บอกเขาคืนให้แน่นอนนะอืมสุดท้ายแล้วที่มันพีคกว่านั้น
คืออะไรรู้ไหมตำรวจเนี่ยรวบตึงไปแบบนี้
จับตัวแบบนี้นะฮะ แกก็พูดอะไรแกไปเรื่อยเปื่อยนะ ค่ะ
สุดท้ายตำรวจเข้าไปตรวจสอบภายในห้องพักนะคุณผู้ชมครับ
เจออะไรฮะ ไปเจออะไรมีไหมเอาภาพมาดู
เดี๋ยวให้เห็นเห็นกันหน่อยเอาภาพมา หนู
เราต้องฟ้องด้วยภาพนี่เห็นไหมล่ะ ท่านแต่งท่านแต่งไปไหนอะ
เหมือนตอนหนู มีวิกสีทอง พร้อมด้วยกระโปรงสั้น โอ้โห
แล้วนางก็จะใส่วิกอันนี้กระโปรงเนี่ยนะฮะออกไปท่องราตรี
ร่าเริงราตรีเป็นแบบนี้ เห็นไหมล่ะ นี่ก็เหมยตู
ดูตาซะก่อนโอ้ยนี่ไงอิสรีตอนยังไม่ได้แปลงร่าง โถโถโถโถ
ตอนยังเป็นเหมือนกับโทนี่สตั๊กยังไม่ได้ใส่ชุดเกราะ พลังเดียวกับมิสติก
อ่านี่นี่เห็นไหมล่ะ อ่าปากเบี้ยวปากเบิร์นอย่างนี้เห็นไหมล่ะ
แล้วดูจมูกของนางซะก่อน เป็นสันไหมล่ะ เหมือนกับสันเขื่อน
สวยงามตะการตา โดนจับไปเรียบร้อย โอ้ตายอุตส่าห์โกนหัวดูสิ
เหรอเนี่ย นี่ คนเดียวกัน แสดงว่าทำหลายปีแล้วแน่ๆเลยนะเนี่ย
ใช่ คิดถึงเมื่อก่อนเลยที่แอบวิกแม่เวลาแต่งหญิงอะ นี่ขนาดลงทุนโกนหัว
ก็เมื่อก่อนแอบแต่งหญิงใช่ไหมเต้นเต้นอยู่
พอแม่กับพ่อกลับมาก็เอาไปซ่อนไว้ใน ใต้เตียงไง
นี่พูดแบบนี้พ่อจะรู้นะ

โอ้โหแม่วิกมีหลายสีด้วยอะ
แต่วิกเมื่อกี้ไม่ใช่วิกผมจริงนะเป็นวิกผมปลอมสามร้อยเก้า

เป็นอะไรนะ เป็นไหม เป็นไฟเบอร์เป็นไหม

ท่านอินอาจเนี่ยท่านก็

แม่ชีอิสรีอิสรีอิสรีเนี่ยนะฮะ

เพราะว่าไม่มีตามพระธรรมวินัย
หรือระเบียบสงฆ์เสมือนแม่ชีธรรมดาเท่านั้นเองฮะ

อ่าลองฟังลองฟังแกพูดหน่อยเพราะ อาตมาไม่มีรูปไม่มีนาม

แปลว่าไม่มีบัตรประชาชน

จริยวัตรของพระอรหันต์
ไม่เหลือธุรกรรมทางการเงิน

แปลว่าพระอรหันต์จัดจัด

พระบรมครูเทพโลกอุดร

และพระวิปุละมหาเถระ
สำเร็จธรรมที่ป่าภูพาน
และบรมครูเทพโลกอุดร

ภาคอีสาน จะกลายเป็นศูนย์กลางวิปัสสนาญาณใหญ่ เห็นไหม อันเนี้ย ตอนใส่ชุดไอรอนแมน
จะเป็นแบบเนี้ย ค่ะพี่ อ๋อนี่อีกชุดหนึ่ง นี่ชุดหนึ่ง แต่ตอนเป็นเป็นก็ต้องใส่วิกไง เออ ท่านไม่มี
ประชาชนท่านน่าจะต้องโดนอีกข้อหาหนึ่งนะ
ถ้าไม่มีบัตรประชาชนอะ เป็นอะไรอะไรนะเป็นแบบคนที่

กลับมาจุติเป็นพระยาธรรมกิราชอะไรของเขาเนี่ยแหละเออ ไม่ใช่ช่วงสถานการณ์ที่

รวมมาเลยเจ็ดคน ติดคุกอยู่ ไม่ได้ไม่ต้องเชิญแล้วเนาะพี่เนาะ
คนอะตั้งแต่ อันนี้คือช่อกงนะ ที่เชิญมาก่อนหน้านี้ ก่อนเพิ่งพูดเองที่เราไล่เรียงจำได้ไหม เออมีใครบ้าง จำได้ค่ะ
นะ คนแรกก็จะเป็น พระกุศลโสสิโสสิ แล้วก็เป็นสายรุ้ง

พุทธเทพสุริยะจักรวาล
มีหลวงพ่อชาหลวงพ่อชาอาจารย์ชา
อาจารย์ชาที่เป็นสิทธิ์เขาอะ เมื่อวานนี้มีฤษี
มีฤษีนะที่บอกรักษาโรคได้นะฮะ
แล้วว่าล่าสุดเนี่ย ปรากฏตัวคนใหม่ แม่ชี
เวนเจอร์ ทั้งหมดเจ็ดเจ็ดคนไหม
หกคน หกแล้วนะ หกแล้วนะ คือเราเห็นอยู่เรื่อยเลยอะ

หลายคนเอาความเชื่อของคนมา

คือดูเอาไว้เพื่อคลายเครียด ค่ะ

ใน ช่วง ในช่วงที่บอลเชิญยิ้ม ตักเตือน

ประเทศไทยต้องมีกระทรวงเวทมนต์เนี่ยต้องมา
กระทรวงเวทมนต์เห็นไหมล่ะ History.

รู้อดีตปัจจุบันอนาคต
รู้ว่าทำไมคนนี้ถวายซองเงิน

รู้ไหมครับว่าวันนี้ตำรวจจะมาครับผม
รู้และสั่งคนในว่าห้ามทำ
อาตมา มิใช่พระอรหันต์ธรรมดา

เอ้าแล้วคนที่ใส่วิกเป็นใคร

แล้วคนนี้ แม่ชีการ์ตูนหนูก็ดูอยู่

นี่คนนึง เออเนี่ยเนี่ย

นี่คนที่เจ็ดไงที่บอกว่าคนที่เจ็ดมีแม่ชีการ์ตูนโผล่ขึ้นมา ไม่ใช่ นี่คนที่เจ็ด คนนี้คนคนเดียวคนเมื่อกี้เปล่า ไม่ใช่นะ คนที่เจ็ดเหรอคะ number เจ็ด คนนี้ก็ใส่วิกเหรอ อ้าวแล้วเอามาใส่ทำไมเอามารวมทำไมเนี่ย มีภาพ
การ์ตูนอีกคนนึงใช่ไหม ไม่ใช่การ์ตูนเนี่ยคนที่เจ็ด ฮะ เป็นเขาบอก
คนนี้เป็นแม่ชีลูกศิษย์ ลูกศิษย์คนเมื่อกี้ ลูกศิษย์ของคนเมื่อกี้นี้เหมือนกัน คนละคน
นี่ใครเนี่ย คนนี้ชื่อเนี่ยการ์ตูนไหม เนี่ยแม่ชีการ์ตูนคนล่าสุด
คือลูกศิษย์เหรอคะ อันนี้ลูกศิษย์นะแต่เมื่อกี้อาจารย์อิส
โอ้ตายแล้ว เหมือนพุทธะกับ เห็นไหมล่ะ
คุณหลวงปู่ชาเป็นลูกศิษย์กันเหมือนกัน
เปลี่ยนใจแล้วมาฟ้องกูทำไม
เรายังไม่ได้ว่าอะไรเล่าให้ฟังเฉย
วิกของ ของเอ่อ วิกของอิสรีหรืออิสรีนั่นแหละ ไม่ใช่อิสรี เพราะว่าเจอในที่พักเขา อ่าแต่ว่าคนเมื่อกี้ที่ใส่วิกถ่ายรูปมาเนี่ยไม่
คนใส่วิกเป็นลูกศิษย์ชื่อการ์ตูน
นี่พี่โน่บอกมาแล้วในทวิตเตอร์ก็บอกมาแล้ว
ที่ใส่วิกเป็นแม่ชีลูกศิษย์
แม่ชีการ์ตูนเป็นเลขาของแม่ชีชุดแดง

ในแก๊งเขามีหลายคนโอ้ดังนั้นต้อง มีหลายคนมีหลายคน

อันนี้ลักษณะเหมือนเป็นมนุษย์ไฟฟ้า
แบ่งร่างได้ มาเป็นขบวนเอออะอีกเรื่องหนึ่งอย่าไปตก

พยายามดูให้เป็นเรื่องสนุกไป
ค่ะ อันนี้อีกอันหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับอลัวพระเครื่องเราเล่าสั้นนะคุณผู้ชมค่ะ
คือมัน เป็นเรื่องที่ พูดถึงแล้วก็มีขนมอะค่ะที่เขาทำเป็นอารัวแต่ว่าเป็นรูปพระเครื่อง ได้ เห็นแล้ว
ก็คือมีหลายแบบด้วยหลายสีด้วยนะคะโดยเจ้าของเขาชี้แจงบอกว่าขนมเนี่ยเป็นการผลิตตามออเดอร์
นี่เห็นไหมคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องตั้งตัวไม่ติดเลยขอหายใจตั้งหลักก่อนนะคะ
ทางร้านนี่เป็นร้านเล็กๆทำแบบมีความสุขไปวันๆมีรายได้เลี้ยงลูกสาวตัวน้อย
คนทำเนี่ยแพ็คส่งตอบหนึ่งคนถ้วนเลยไม่มีคนอื่นแล้วทุกอย่างจะล่าช้า
จนหอยทากหันไม่แสยะยิ้มเขาบอกงานไม่ดีไม่ส่งเททิ้งเหมือนรวยเหมือนคนหาเวลาว่าง
ทำขนม สนองนิดให้ตัวเองแต่เปล่าเลยทุกอย่างตั้งใจแม้กำไรจะน้อย
ยังไงก็จะจัดสรรคิวให้ทุกคนขอเข้าใจได้อยู่นี่เป็นแบบนี้
คนก็คือดราม่าเหมือนกันอันนี้อันนี้ก็คือกลายเป็นว่าดราม่า
แต่ว่าพระมหาภัยวันท่านออกมาแล้วก็มีการโพสต์ภาพขนมเนี่ย
ระบุว่าใครรับไม่ได้อาตมาเคารพสิทธิ์ในความเห็น
แต่สำหรับอัตมาอัตมาไม่เห็นว่าเป็นเรื่องลบหลู่อะไรนะคะ
เรามักรับกันไม่ได้ เรื่องลักษณะแบบเนี้ย
แต่เรารับได้ถ้าพระเครื่องจะถูกปั๊มออกมาวางขายเป็นตะก้านะ
องค์ละห้าบาทสิบบาทเนี่ยรับไม่ได้ที่พระเครื่องจะกลายมาเป็นขนม
แต่เราเนี่ยรับได้ถ้าพระเครื่องจะกลายเป็นสินค้าที่มีราคา
ซึ่งคนจะซื้อขายกันก็เหมือนเพชรพลอยในราคาหลายล้าน
บางคนก็จะซีเรียส เนี่ยนะอันนี้ก็คือเมื่อกี้ตกลงเขาบอกมาแล้วนะว่า ค่ะ
เป็นแม่ชีที่ชื่อว่าแม่ชีการ์ตูน
เอาหน้าให้ดู นี่นะ ไม่อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่อิสรีนะ อืม

วันนี้ผมตัดเล็บมาแล้วผมโชว์ได้
แต่เขาเป็นลูกศิษย์ใช่ไหมคุณผู้ชมส่งมาเนี่ย
ซื้อทองมาหลอกชาวบ้านเนี่ยเขาเป็นลูกศิษย์ชื่อการ์ตูน
จอเจอโทรศัพท์ผมก็แตกหมดแล้ว

อุ้ยอย่าพูดอย่างนี้นะ บอกพี่มด

แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเชิญชวนลูกค้าก่อนนี่
เชิญชวนคุณผู้ชมสักนิดนึง นี่นี่เขาบอกมาแล้วนะ
แต่งหญิงเขาชื่อการ์ตูนค่ะอยู่ในกระบวนการ
น้องออนเนี้ยอ่านดิอ่านไม่ออกชื่ออะไรนะ
โลแบต ภูลพัทรา คุณพัทรานะขอบคุณนะครับโอเค
คุณมดดำนะคะเดี๋ยวมารอเราในเบรกหน้าตอนนี้พักสักครู่เดียวค่ะ

เรื่องของแม่ชีเมื่อกี้นี้โอ้โห

คุณอุ๋ยภาคภูมินะฮะแห่งไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็

ก็คือแม่ชีสองรูปเมื่อกี้

แล้วก็ออกไปเที่ยวแล้วล่าเหยื่อ

เห็นไหมล่ะแม่ชีห่มแดงนี่อิสลี่หรืออูนะ

แล้วก็ยังมีอีกสองนะเห็นไหมล่ะมีลูกศิษย์เห็นไหม อ่า

ไม่ งั้นไปโกงคนอื่น นี่ไงแจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน

แล้วพี่เป็นอะไรสำลักน้ำลายตัวเอง ขอน้ำกินหน่อยสิ เออนะ
เคเรื่องแม่ชีเดี๋ยวเราติดตามกันต่อ
มันหายใจวนเข้าไปข้างในแล้วมันเหมือนแบบมันคอมันแห้ง

เดี๋ยวเราจะโทรศัพท์ไปหาคุณพี่มดดำ
เจ้านี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะคุณพี่มด

ตอนนี้ทำสตูดิโออยู่ที่บ้านกลางบ้านแล้วค่ะ

หนู

พี่หนุ่มบอกว่าตอนนี้อยู่คนเดียวเป็นยังไงบ้างคะพี่มดวันนี้
ก็กักตัวกับน้องอีกคนนึงที่แบบว่าเป็นเลขาคนสนิทอีกคน
เพราะว่าเราค่อนข้างจะ low-tech อย่างเงี้ยก็ต้องเอาคนมาช่วยแบบว่าทำยังไง
ที่แบบว่าจะต้องทำงานให้ได้เพราะฉะนั้นจะ ต้องกลับไปดำเนินรายการให้ได้มากที่สุดอะ อ่า

อ๋อทุกวันนี้ได้เงินด้วยเหรอ?

ออกอย่างนี้เหรอก็ก็ไม่รู้ก็อย่าง

ก็คือวันหลังเนี่ยจะจัดรายการผ่านทางวีดีโอคอลแบบนี้ได้แล้วถูกต้องไหม
ตอนนี้ก็จะจับอย่างนี้ได้แล้วแบบประหนึ่งตอนนี้ที่บ้านเนี่ยคือเหมือนสตูดิโอแล้วอะ
อ่า ค่ะ ทำทุกมุมให้เป็นสตูดิโอหมดเลยอะ
คือตอนนี้พี่ก็อยู่กับน้องที่ต้องกักตัวด้วยเหมือนกันถูกไหม
ตอนนี้อัปเดตหน่อยเป็นยังไงบ้างคนในครอบครัวคนที่บ้าน
คนก็คือคนขับรถติดโควิดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ก็ตอนนี้เขาก็ต้องกักตัวเพื่อที่จะรอรถพยาบาลมารับตามขั้นตอนของเขาไปเนาะ ค่ะ
ก็ได้ไปเขาไปตรวจที่เออแลบเพราะฉะนั้นแลบก็โคกับโรงพยาบาลก็ต้องรอที่โรงพยาบาลจะต้องมารับ
เขาก็คาดว่าน่าจะวันนี้แหละค่ะน่าจะดึกๆอะไรอย่างเงี้ย อืม คุณ
ผมผมแนะนำให้คุณไปอยู่กับแม่ชีเมื่อกี้สิ
เมื่อกี้พี่เห็นข่าวแม่ชีไหม แม่ชียังไงอะเธอแม่ชียังไงอะ ก็ก็
แม่ชีก็คือสรุปก็คือเขามีเป็นแก๊ง
เออเป็นแก๊งแล้วก็ แก๊งแก๊งแบบว่าแม่แม่ชีที่แบบว่ากองบุญแล้วก็เป็นแก๊งใช่ไหม ใช่แม่

แล้วก็มีเหล่าสาวกก็
แต่งเป็นแม่ชีแล้วก็แต่งหญิง

ออกไปล่าเหยื่อเอามาให้ทางฝั่งของอิสรี

จัดแบบนี้เหรอ แฉอย่างนี้ อืม อะพี่หนุ่มให้กำลังใจน้องหน่อย
อะไรนะ เอาเถอะอยากทำอะไรก็ทำ ให้กำลังใจพี่มดหน่อยอ้าวพี่หนุ่ม

เปล่า ไม่ใช่วันแรกคือตอนนี้สิ่งที่จะต้องขอคือหนุ่มกัญชัยต้องต้องหยุดโทรหาฉัน

ไม่ใช่ คือปรึกษากับหนุ่มเนี่ยข้อดีที่จะได้คือจิตจะยิ่งตก

หยุดโทรแล้วก็หนุ่มจะต้อง

คือที่โทรไปเนี่ยเป็นห่วง

ว่า ว่า บิ๊ก เนี่ย ไป รับเชื้อ มาวันไหนหนุ่มโทร หนุ่มโทร มาเช็ค ตลอดเวลาว่า

ก็ต้องถามว่าอาการเป็นยังไงบ้าง

หนุ่มละลานทุกคนรอบตัวฉันหมดเลย อ่า

ก็จะโทรบอกว่าทำไมถึงปล่อยให้ให้แบบว่า

ใส่ถามไปถามสื่อมวลชนใส่แมสไหม

ค่ะ อะ ไปได้โอ้โหยังไงล่ะ เดี๋ยวมาแป๊บนึงคุณผู้ชมพักแป๊บนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมถามนิดนึงค่ะตอนนี้ต้องกลับมาดูแลตัวเองเนาะ
ก็ดูแลตัวเองดีนะครับใส่หน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล
พยายามมีติดตัวไว้มีระยะห่างอยู่ที่บ้าน
ถ้าไม่จำเป็นก็ช่วงนี้อย่าเพิ่งทานอาหารร่วมกันกับคนในครอบครัว ใช่
อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับคุณเซฟตัวเองเท่ากับคุณเซฟบุคลากรทางการแพทย์ด้วย
เป็น กำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะนะครับ ค่ะพรุ่งนี้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะโอเคนะ ครับ สวัสดีครับ